คุณผู้ชมครับมีเรื่องที่มาเตือนสติเตือนใจกันนะฮะ ค่ะ
คือจะคิดจะตัดสินใจจะทำอะไรเนี่ย ตั้งสติกันให้ดี
ชีวิตเปลี่ยนเลยนะเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่จังหวัดบุรีลำนะครับ ไปเฝ้าไข้ภรรยาที่โรงพยาบาล
ไม่รู้ว่าคิดอะไรยังไงแต่เขาบอกว่าเขาอารมณ์ชั่ววูบ
เอาโทรศัพท์มือถือไปแอบถ่ายญาติคนไข้คนอื่นที่เป็นผู้หญิง
ตอนที่เขาอาบน้ำอยู่ โอ้โหเนี่ยฮะ ค่ะ
คือห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงติดกัน แล้วกำแพงมันมีช่องข้างบนแบบเนี้ย
เนี่ยโอ้โหเสียชื่อเสียอนาคตหมดเลยนะ
หญิงสาวที่ประสบเหตุเนี่ยเขาอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
ก็แจ้งความกับตำรวจสพนางรองเอาไว้ด้วยนะครับ
หลังจากถูกแอบถ่ายขณะกำลังอาบน้ำอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุนะครับ นายขวัญปัตตังทานังอายุยี่สิบแปดปี
เป็นช่างซ่อมรถ ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายคลิป
ขณะที่ผู้เสียหายเขาอาบน้ำอยู่ในห้องอาบน้ำของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับ
หญิงผู้เสียหายบอกว่าตัวเองกับแม่มานอนเฝ้ายาย
ซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตอนเช้าไปอาบน้ำในห้องอาบน้ำบนชั้นสองของอาคาร
ก็พยายามมองขึ้นไปบนเพดานห้องน้ำเป็นระยะเพราะว่าก็กังวล
เนื่องจากห้องอาบน้ำกับชายกับหญิงมันอยู่ติดกัน
แล้วผนังห้องอะมันไม่ไปจรดถึงเพดานมันมีช่องอย่างนี้ฮะ
ขณะที่กำลังฟอกสบู่ก็เงยหน้าขึ้นไปมองเพดาน
เห็นโทรศัพท์มือถือยื่นออกมาจากห้องข้าง
ด้วยความตกใจก็ตะโกนบอกแม่ที่มาเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำ
ว่ามีคนมาแอบถ่ายคลิป ตอนแรกคิดว่าคนก่อเหตุหนีไปแล้ว
แต่แม่ยืนยันว่ายังไม่มีใครออกมาจากห้องนั้นนะ
ก็เลยเคาะประตูห้องน้ำที่อยู่ติดกันก็เจอในขวัญอยู่ในห้องน้ำ
ซึ่งเขาอ้างว่าเขากำลัง อุจจาระ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่แม่ไม่เชื่อแย่งโทรศัพท์มือถือของในขวัญมาเปิดดู
เห็นคลิปลูกสาวกำลังอาบน้ำอยู่ฮะ ก็เลยไปแจ้งตำรวจครับ
ก็ตะโกนบอกแม่เลยค่ะ แม่ช่วย แม่ ค่ะอยู่ข้างนอก หนูอาบน้ำนานไหมกี่นาทีช่วงที่หนูหนูเห็นเนี่ยคือ
หนูได้ระวังตัวเองตลอดไหม ระวังตลอดช่วงนั้นคือตอนแรกก่อนอาบน้ำหนูก็หันซ้ายหันขวามองแล้วไม่เห็นค่ะหนูก็เลยรีบอาบน้ำ รีบอาบน้ำพอนี้อีกสักพักหนึ่งหนู ครับ
คือทางผู้เสียหายเขายืนยันว่าเขาจะขอดำเนินคดีฮะ
เขาไม่อยากให้ไปทำอะไรกับใครอีกแล้วก็เป็นการ เตือนภัยผู้คนด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุนะครับมาเฝ้าภรรยาที่ป่วยรักษาตัวอยู่
ใกล้ใกล้กับเตียงของยายผู้เสียหายเลย
ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาก็เจอกันทักทายกันอยู่บ่อยครั้ง
ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ปากใจเชื่อแล้วครับ
แต่ก็ไม่ว่าจะทำครั้งแรกหรือว่าทำมากี่ครั้ง

ก็คือกระทำอนาจารย์นะครับ
ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและเกิดความอับอายนะครับ
ข้อหาทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและเกิดความอับอายนะครับ
สพนางรองก็ดำเนินคดีไป